มาดูนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะสมุยประเทศไทยจังหวัดสุราธานีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะถูกระบุว่าเป็นลูกชายของ
นักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังที่เขาอยู่บนเกาะสมุย

ถูกกู้ภัยยิงหลังจากที่ขี่รถเนี่ยสวนกัน

แต่ว่าล่าสุดตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าโกรธแค้นค่ะเพราะว่าถูกผู้ตายเนี่ย
เวลาขี่รถสวนกันชอบเอามือชี้หน้า

ครั้งนี้เขาบอกฟิลขาดจริง
ฟางเส้นสุดท้ายจริงนะคะเลยก่อเหตุนะคะ
แต่เขาบอกนิดนึงเขาบอกว่าที่ยิงออกไปเนี่ย
ไม่ได้เป็นการตั้งใจยิงแบบมีอารมณ์โมโหนะ
เขาบอกว่าผู้ตายถือมีดสปาต้าเข้ามาหาเขาก่อน
เป็นการป้องกันตัว เขาก็เลยต้องยิงสวนไปเขาบอกกับตำรวจแบบนี้นะคะ

ธานีควบคุมตัวนายนัดดันัยเอกสิริอายุยี่สิบปี
ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มม กระหน่ำยิงนายณัฐพลเมืองนินหรือหมู
อายุยี่สิบหกปีจนเสียชีวิตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนทวีราชพักดีก่อนถึงโรงเรียนเกาะสมุย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะนายนัทดันัยผู้ต้องหาเนี่ยให้การบอกว่า
ตนเองเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยนี่แหละ
ตนเองกับผู้ตายบ้านอยู่ใกล้กันที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้กันและไม่ค่อยถูกกัน
ก็จะถูกผู้ตายด่าทอคมขู่ว่าจะทำร้ายเป็นประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถตู้คันนี้ไปทำงานที่มูลนิธิก็คือที่ตัวเองเป็นกู้ภัยอยู่
ตอนนั้นไปเจอกับผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาพอดีแล้วก็ทำเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็เอามือชี้หน้า
และด่าทอทุกครั้งเลยและครั้งนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม
สักพักหลังที่ผ่านไปแล้วนะเขามองที่กระจกหลังเห็นผู้ตายกลับรถค่ะ
กลับรถกลับมาขี่ตามรถตู้มาขี่มอไซค์ตามรถตู้มา
พร้อมกับมีดสปาต้าก่อนจะขี่มาประกบฝั่งคนขับ
ซึ่งตอนนั้นเขาเปิดกระจกสูบบุหรี่อยู่พอดีเขาเห็นแบบนั้น
เห็นสปาต้าก็เลยกลัวมีมีดอยู่ขออภัยนะคะมีปืนอยู่
ก็เลยควักปืนออกมายิงสวนออกไปสามนัด
แต่ผู้ตายยังตามออกมาอีกนะคะตนเองก็เลยจอดรถลงมา
กะจะมาเคลียร์มาพูดคุยกันผู้ตายถือมีดสปาต้า
ปรีเข้ามาหาเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจยิงออกไปอีกครั้งจนถูกผู้ตายจัง
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
ไปในทางสาธารณะหรือในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
สำหรับผู้ตายนะคะเป็นลูกชายของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังบนเกาะสมุย
ชื่อว่าคุณแมวไปจากไทยค่ะ